หรือซื้อไปให้ใครคะ ถ้าถ้า

ทำไมเป็นจานอะ ใส่ใจ เอ่ออะไรนะครับ อืมผมไม่มีมุก

ครับผม แสดงว่าดูไว้ให้แล้วด้วยใช่ไหมคะของขวัญวันนี้ ครับผมใช่
อ่าน้องนนท์น้องนนท์เมื่อวานแม่แอฟให้สัมภาษณ์ครั้งแรกครับ

เข้าไปชมด้วยเนาะ โป๊ะ โป๊ะ เออ โป๊ะนะโป๊ะนะ

แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปดูตั้งแต่แรกใหม่

ผม ตอนดูแล้วหน้าเป็นยังไงคะยิ้ม

คือคือสุดท้ายแล้ว เราเราเรามีคุยกันก่อนไป
แต่แต่สุดท้ายเราเราก็ไม่ได้ดูรายละเอียดหรอก
ว่าว่าจริง ๆ แล้วทุกคำพูดของของพี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง
เราก็คือเรา มันมันไม่ควรจะมีสคริปต์เนาะอะไรแบบเนี้ยเออเรา

ดูดูดูกี่รอบอะนนนนดูกี่รอบ

จริงๆก่อนที่เราจะเข้าไปดู

เขาเขาค่อนข้างเอ่อ เขาค่อนข้างเก่งในในการตอบสัมภาษณ์อยู่แล้วครับ

แต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาหรอก

ยังไง ครับผม เออหลังไมค์หลังจากวันนั้นที่น้องนนท์พูดคำว่าติดจรวดไปพี่แอฟเขามาแซวอะไรหลัง เออ เออแล้วแล้วเขาเขาไม่ได้แซวเขาไม่ ได้แซวครับ ผมคือ แล้วแล้วมีคำพูดไหนของพี่แอฟเมื่อวานที่มันทำให้เรากรี๊ดเหมือนแอฟบ้าง ที่ฟังแล้วแบบแอบกรี๊ดในใจ กรี๊ดเหรอครับ เออเออผมว่าไม่ไม่ไม่นะครับเพราะว่าพี่พี่

ใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจ

ก็จะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งทั้งคู่นะครับ

กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนเนี่ยอย่างที่พี่เขาบอกเลย

เพราะว่ามันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดให้รอบคอบเยอะๆนะครับ เรื่อง

อะไรครับผม แต่เรื่องติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะ
แต่ว่าจะจะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี

นะครับผม

ที่เหมาะสม หรือมันมีอะไรไวกว่าจรวดไหมคะ
อะไรนะฮะ ไม่รู้แล้วครับ แล้วเราพูดถึงความสัมพันธ์จนถึงตอนเนี้ยค่ะ เราแบบรู้สึกว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจากวันที่ตัดสินใจคุยกันคบกัน ครับ เอ่อ

เพราะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับ
แล้วก็ค่อยมาเป็นปีกว่าอย่างนี้ครับ
จนปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งเพิ่งจะอย่างที่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์เขาที่แล้ว
เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผม
แล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง
คือคือผมคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะ
แต่ผมแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์คนเรามันไม่ว่าจะยุคไหนนะครับ
ถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องเป็นมันก็ต้องใช้เวลานะครับ
เราก็รอได้ใช่ไหมคะ ผม
มารอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
อะไรนะครับ จะเร่งฝีพายยังไงถ้าเกิดไม่อยากให้พี่เขารอนาน โอ้

มันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่เราต้องมัน
ต้องให้ให้ให้ชัวร์จริง ๆ ครับผม แสดงว่าเรามีแผนในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้

ใจแบบอยากจะ เป๊ะเลย อยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือ เปล่า จะขอ โอ้ เป๊ะเป๊ะอาจจะ
ไม่ไม่มีเป๊ะหรอกครับพี่มันต้องยืดหยุ่นเนาะ
เรื่องพวกนี้ เอ่อ แต่ว่าไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอเหรอเออก็ต้องแล้วแต่พี่
เขาครับ แล้วแต่พี่เขาครับอย่างอย่าง การเข้าไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหนึ่งในวิธีการของเรา ก็ครับ

ก็เท่าที่เราคิดออกแล้วกัน

ไม่รู้ทำไปเยอะแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่เท่าที่
เคละกันครับผม แสดงว่าเราเรายังมีความเกรงใจ

คือต่อให้ต่อให้วันหนึ่งจะคบกันเป็นแฟนแต่งงานกันไปแล้ว
สุดท้ายผมว่ามันก็ต้องยังมีความเกรงใจอะไรกันบางอย่างอยู่
แววแวว อย่างรูปถอดเสื้อที่แบบโดนแซวเป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง

เบาลงแต่จะเบาลงจะเบาลงครับ นนท์อย่างการไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของพี่แอฟเป็นไงบ้างคะเออเขาแซวไหม โอ้

เขาจะแซวพี่แอฟไปแล้วแหละ เวลา
เวลาเจอผมก็จะเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอกับผมเป็นครั้งแรกนะครับก็จะ
ก็อาจจะยังไม่ได้สามารถพูดแบบโอ้โหอะไรได้ได้ทุกอย่าง

ตอนนี้คู่เราเวลาทำอะไรก็จะโดนจับตามองเป็นพิเศษเลยค่ะ มันทำให้เราเกร็งหรือทำให้เราแบบว่าต้องระวังอะไรมากเป็นพิเศษเลยไหมคะ ครับเอ่อ
ส่วนตัวผมไม่ได้ระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเราเรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
แล้วก็ไม่ไม่ได้คิดจะ ไม่ไม่ไม่ได้คิดจะสร้างสร้างสร้างกระแสเพื่ออะไร
เพราะถ้าเกิดอยากจะสร้างกระแสจริงๆผมรอให้ละครออนจบก่อนก็ได้

ก็คือทุกอย่างทำตามความรู้สึก ครับผม ใจ มาจากใจล้วนๆเนาะ

รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหมนนท์ รู้สึก ว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม เข้าข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวมีสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว อะขอคำถาม ครับครับ

ก็คือคนรอบข้างคนในชีวิตจริง ๆ เรามากกว่าครับผม
อย่างเช่นเพื่อนพี่เขาหรือว่าคนเอ่อเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอพาน้องเข้าข้างในสักนิดนึงนะคะ มีคอนเทนต์ข้างใน ต้อง insert แล้วก็ถ่ายรูปก่อน อ๋อเหรอ อ่าได้ได้ได้ เมื่อกี้ รถโฟนรถโฟนก็พี่หน่อย พอดีว่า แต่ว่าต้องมีความฟินไปเท่านี้ก่อน ขวาด้วยค่ะ